คุณผู้ชมค่ะต่อที่ข่าวนี้เมาส์มอยกันบ้างดีกว่านะคะ
สงสัยอ้ายทรัพย์ของน้องกาสันลองจะไม่โสดแล้วค่ะ
เพราะว่ามีเพจนึงนะเขาออกมาแฉค่ะว่าเออเนี่ย
แอบเห็นไปอยู่กับสาวไปไหนมาไหนด้วยกันเขาว่าไปนั่นเลยนะคะ
แล้วก็หนุ่มคนนี้นะหนุ่มเจมมานะคะเขาบอกว่า
เป็นเพราะเพื่อนในกลุ่มเนี่ยสแกนหนักมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใครจะเข้ามาก็เลยต้องเออนะมีการสแกนนิดนึงค่ะ
เขาเมาส์ว่ากำลังซุ่มคบกับนางเอกรุ่นน้องเห็นควงไปไหนมาไหนด้วยกัน
แถมยังมีหมวกแทนใจคล้ายกันด้วยนะ
ซึ่งหวยค่ะมาออกที่หนุ่มเจมมากับนางเอกดาวรุ่งวิกพระรามสี่
พายรินรดานั่นเองคนนี้เลยนะคะสวยเนาะนะคะ
น่าคุ้นเนาะก็เป็นน้องสาวคนสวยของเรนูนะคะ

ไม่รู้คู่นี้เขาโคจรมาเจอกันได้ยังไงนะ
แต่คำใบ้มันตรงขนาดนี้กับหนุ่มเจมส์เลยนะจ๊ะ
เราล้วงความจริงมาให้แล้วค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะคะ
ฟังดีๆนะจ๊ะสาวๆ บอกเลยว

ไม่ได้ไม่รู้จักครับรู้จักกันเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่ดีแต่ทีนี้คือให้ผมเดาก็คือตอนนี้พี่อาดูแลน้องพา
มาได้ปีหนึ่งเพราะบางทีเวลาพี่อาเขาเรียกประชุมหรือว่า
เขามี acting หรือว่าเรากินข้าวอะไรง่ายๆเขาก็จะชวนผมไปถามว่าผมอยากไปไหมผมก็บอกเออก็ไปได้เพราะเราก็รู้จักส่วนตัวแล้ว
ของคนอื่นเพราะฉะนั้นบอกเลยครับว่าเรื่องประเด็นหมวกเนี่ยไม่ไม่

อ๋อนะคะ ก็เคลียร์ชัดกันไปเนาะ

ไปไหนมาไหนไปทานข้าวก็อาจจะไปด้วยกันแค่นั้นเอง

หวังว่าเจมส์จะเลิกติดเกมแล้วก็ไปติดสาวบ้างนะ